สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นั้นผมมาพร้อมกับความแปรปรวนของลักษณะอากาศรวมไปถึงภัยต่างๆที่ในแต่ละภูมิภาคหลังจากนี้คงต้องเตรียมพร้อมรับมือกันต่อไปท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยของเราทั่วทุกภาคหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับกับระบบพย

พื้นที่เลยทีเดียวที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์หมอกควันไฟป่าเนื่องเพราะว่าตอนนี้มีถึง ห้า ตำบลใน สี่ จังหวัดนะครับที่มีค่าฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กไม่เกิน สิบ ไมครอน เกินค่ามาตรฐานแน่นอนครับเมื่อเกินขึ้นแบบนี้ก็ส่งผลต่อผู้สูงอายุเด็กนะครับรวมไปถึงผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจดังนั้นกลุ่มบุคคลดังกล่าวนี้ควรที่จะหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรที่จะหาหน้ากากอนามัยหรือว่าผ้าปิดจมูกขณะที่
ต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์นะครับว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะกลับมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งโดยการกลับมาในครั้งนี้นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นะครับแต่ว่าจะไม่แรงเหมือนครั้งที่แล้วจะสังเกตว่ามาแตะๆในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเท่านั้นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ช่วง ต้นสัปดาห์หน้าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในบริเวณทางตอนกลางครับ
เหนือที่พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับต้นสัปดาห์สถานการณ์คลื่นยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมในบริเวณท้องทะเลนะครับรวมไปถึงใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กเนี่ยนะครับควรที่จะต้องเฝ้า
ประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้

ที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศแบบนี้มีผลต่อสุขภาพแน่นอน

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ